เพื่อนบ้านทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องอะไรใบกล้วยครับ
ใบกล้วยมันล้ำบ้านบ้านนี้ตัดชึบเข้าให้บ้านนี้มายิงเปรี้ยงเขาให้
คุณผู้ชมฮะสารภาพว่าจริงไม่ใช่แค่ใบกล้วยหรอก
ครับแค้นใจมาเป็นสี่ปีแล้วหลายเรื่องฮะ
เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิตนะครับที่บ้านหลังหนึ่ง
ตะบนน้ำแก่นอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
ที่เกิดเหตุพบศพนายสุประชัยแก้วล่าอายุห้าสิบสองปี
นอนหงายจมกองเลือดอยู่นะครับถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัด
กระสุนตัดคั่วหัวใจเลย
ส่วนคนยิงครับคือนายสมศักดิ์ตะแก้วอายุสี่สิบปี
ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีปืนนะครับไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดแล้วก็กระสุนปืนอีกหนึ่งนัดด้วย
จากการสอบถามนางวราพรแก้วล่าภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังอาบน้ำให้ลูกสิบขวบนะฮะเป็นลูกชาย
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงคนทะเลาะกันที่หน้าบ้าน
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมาเคลียร์ปัญหากับสามีของเธอ
เรื่องใบกล้วย ใบกล้วยนะครับ
คือมันยื่นข้ามเขตมาที่บ้านของเธอนะครับบ้านของเธอกับสามีเนี่ยนะฮะ
แล้วสามีก็เลยไปตัดออกเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน
จากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับเธอ
เราบอกว่าลูกไปดูหน่อยที่ลูกเกิดอะไรขึ้นเสียงอะไร
ลูกชายวิ่งกลับมาหน้ารัดเลยบอกพ่อถูกยิงพ่อถูกยิงนะครับ
เธอก็รีบออกไปดูอ้าวสามีเสียชีวิตซะแล้วฮะ
เพิ่นก็บ่ได้ถือค้อนถือไม้ถือหยังมาค่ะเพิ่นว่าเธอจะมาตีมาฆ่าหยังเพิ่นถือค้อนถือมีดถือผ้ามาหนูก็บ่ว่าหรอก เพิ่นคนนิสัยจะอันแล้วเพิ่นอู้นะเพิ่นจึงอู้ชัดๆเพิ่นไปชอบอู้อ้อมค้อม จ้ะคนอู้เสียงดังแล้วจังต้องไม่นี่ กู้เสียงดัง
กิ่งมะขามอย่างค่ะเขาจะรีออกให้มันเตียนมันอย่างนี้เปิ้นก็ว่าตัดของเปิ้นเอาเดนเดียวกันจะให้หนูว่าจะได้คือว่ามันยื่นมา
นายสมศักดิ์ผู้ก่อเหตุเขาให้การนะฟังเขาบ้าง
บอกว่าโอ้โหปัญหามันสะสมมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดโน่น
เขาเนี่ย กลับมาอยู่บ้านนะครับเนี่ยคนหันหลังนะฮะเนี่ยครับ
คือเวลาผู้ตายเมาทีไรมักสติหลุดชอบพูดจาหาเรื่อง
ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็ทะเลาะกับพ่อของตัวเอง
คือทะเลาะกันเองนะฮะเขาเล่าให้ฟังว่าแบบเป็นคนอารมณ์แบบนี้
กับกับพ่อของผู้ตายแต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
มีการปะทะคารมแล้วด่าทอกันเขาบันดาลโทษะยิงปืนไปหนึ่งนัด
ถูกผู้ตายล้มลงก็ไม่รู้หรอกว่ายิงโดนตรงไหนเข้า
หลังเกิดเหตุนะครับโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็รอมอบตัวนี่แหละครับ